เป็นคณะกรรมการป้องกันและปราบรามผู้มีอิทธิพล

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกุลว่า

รายชื่อคณะกรรมการเนี่ยไม่ได้กระทรวงมหาดไทยอย่างเดียว
จะมีประหลัดกระทรวงต่างมี
ผู้อำนวยการต่างๆนะครับผมคณะเอ่อ
ตรวจสอบอะไรต่างมากมายนะครับผมก็ถือว่าอันเนี้ย
เป็นเรื่องที่ว่าเราจะรวมกันทุกหน่วยงาน
นะครับผมแล้วก็ลงเข้าไปดู
ก็เป็นเป็นการทำงานในเชิงบูรณาการนะครับผม
แล้วก็มีความชัดเจนในทุกรูปแบบว่า
เราจะเอายังไงกรณีที่ว่า
อย่างมุติเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเข้าไปดำเนินการยังไงนะครับ
อย่างอย่างกรณีบางแก้วเนี่ยเอางี้แล้วกันนะครับผม

วันนี้คำสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ซึ่ง ท่านประธานปปชท่านก็ได้ติดต่อมา

ที่แล้วมาเนี่ยเวลาเกิดเรื่องอย่างนี้
ปปชไม่สามารถจะให้เขาหยุดดำเนินการได้
คือมันก็ต้องไปให้ศาลชี้
อะไรต่างนะครับแต่คราวนี้เราเราร่วมมือกันแล้วครับ
แต่เราจะมีข้อตกลงคือถ้าเกิดในกรณีนักการเมืองท้องถิ่น
มหาดไทยต้องเข้าไปเลยท่านผู้ว่าต้องสั่งการเลยนะครับผมว่า
ตั้งกรรมการสอบก็ตั้งไปนะครับผมแต่คุณต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน
ไม่ใช่วันนี้โดนจับได้ประกันมาพรุ่งนี้เข้าไปในตำแหน่งนายกเทศมนตรีอีกอย่างเงี้ย
มันไม่ได้แล้วนะครับในยุคนี้คือคือทางมหาดไทยก็จะสั่ง
ท่านผู้ว่าสั่งเลยนะครับสั่งให้สอบให้คุณอุทธรณ์ภายในห้าวันนะครับผม
แต่คำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มีผลเลยทันทีนะครับผม
อย่างตามสโลแกนของท่านมทหนึ่งนะครับท่านอนุทินบอกว่าสั่งวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวาน
ให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนไหนท่านพูดถึงเรื่องนี้ผมก็เลยถามเลยก็แล้วกัน
ท่านผู้ชมครับคุณชาดาเนี่ยก่อนจะเป็นสส เป็นนายกเทศมนตรี ครับผม ครับผม
อุทัยธานี อยู่การเมืองท้องถิ่นมาก่อน ใช่ถูกต้องครับสองสมัย
แล้วมาเป็นการเมืองระดับชาติ ก่อนเป็นรัฐมนตรี ครับผม
เพราะฉะนั้นอย่างเหตุการณ์เมื่อวานเนี้ยนายกอบจบางแก้ว นายกอบตนายกเทศบาล เทศบาลเทศบาล
ที่สมุทรปราการ ครับผม ใช่ไหมฮะ อีบิดดิ้ง มีคนเขาประมูล อีบิดดิ้งได้
แล้วไปเรียกรับเงินขอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะทรงเซ็นอะไรให้ผ่านแล้วก็ไปทำงาน
เขาก็เลยนัดเอาเงินไปจ่ายที่ห้างแห่งหนึ่งครับ
พอเจอตำรวจสอบสวนกลางมานี่วิ่งโยนถุงเงินทิ้ง คืออย่างเงี้ย
ท่านเห็นมุมนี้ ท่านมองภาพออกเลยไหมว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นกับกับไอ้กรณีแบบนี้ฮะ
มองภาพออกครับแล้วอย่างกรณีอย่างเงี้ยมันไม่ต้องสอบแล้วครับผมครับ
จะสอบอะไรอีกอะสอบก็สอบตามระเบียบตามกฎหมายไป
แต่สั่งการมันสั่งได้เลยก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ไม่ใช่เกิดว่าถ้าเกิดโดนจับตรงนี้ได้ประกันตัวไปพรุ่งนี้ไปนั่งสำนักงานใหม่เหรอ
แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับผมมัน ก็ไม่มีเยี่ยงอย่างไม่มีการเข็ดหลาบครับ
แล้วก็ ไม่มีผลอะไรถูกไหมฮะมันต้องสั่งหยุด
คุณต้องออกไปจากระบบ ออกไปจากระบบก่อนก็คือออกจากตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ
ทางปปชเนี่ยโดยท่านประธานปปชเนี่ยท่านก็ท่านก็เบื่อหน่ายกับเรื่องพวกนี้มาก
บางทีต้องไปร้องศาลก่อนนะครับผมต้องใช้ระยะเวลาเขาก็ยังดำรงตำแหน่งอยู่
ปปชเขาเขาบอกมายังมหาดไทยเลยเหรอฮะว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าเขา ที่จะให้เขาหยุดก่อน ครับ
ครับผมเพราะว่าท่านท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีการร่วมร่วม ร่วมบูรณาการด้วยกันครับผม ครับ
จะมีการทำความเข้าใจแล้วก็เพื่อให้ให้การปราบปรามมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับผม
อย่างกรณีตรงนี้เนี่ยกับกรณีของกำนันนกเนี่ยอย่างกำนันนกเนี่ยการสร้างอิทธิพลเครือข่ายต่างๆเนี่ยมัน
มันต่างกันยังไงไหมฮะในในลักษณะของผู้มีอิทธิพล
เกิดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่ไปจับเนี่ยนะ อาจจะวันข้างหน้าอาจจะเป็นผู้มีอิทธิพลก็ได้ ครับ
ถูกไหมฮะ ทั้งหัวประมูลทั้ง ติดสินบนอะไรหลายอย่างเนี่ยนะครับผม
คือมันก็ไปสู่ไปสู่เป็นผู้มีอิทธิพลในด้านมืด
มีเงินมีทองก็ไปใช้เพราะว่าคนมาจากด้านมืด
ก็พยายามจะใหญ่โตในด้านมืดไปแน่นอนใช่ไหมฮะ
อย่างบางแก้วมหาทัยต้องไปต้องไปตรวจสอบต่อไหมฮะ
ว่าคนเดียวหรือว่ามีใครร่วมไหมหรืออะไรยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยมหาดไทยก็ดำเนินการตรงนี้แล้ว
จริงเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้ครับผมประกอบด้วยเนี่ยต้องไปดูเรื่องภาษี
ไปดูเรื่องปปง ซึ่งซึ่งผมบอกเลยนะครับผมว่า
คุณพลาดไว้อย่างนี้คุณโดนหนักแน่นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจับแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องดำเนินการให้ให้ทางฝ่าย
ปกครองเข้าไปดำเนินการเข้าไปไม่ใช่ตำรวจจับแล้วเฉยกันหมด นะครับผมนะ
เฉยกันหมดแล้วก็ก็ปล่อยไปตามรูปคดี ไปวันวันหนึ่งไม่ได้อะไร
ในเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำอย่างนี้มาได้
ผมว่าการที่เขาจะได้มาซึ่งการจับกลุ่มนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ผมว่าเขาต้องใช้วางแผนใช้ระยะเวลาในการทำงานมากมายพอสมควรนะ
ทรัพยากรของหน่วยงานไปพอสมควร
ที่จะสามารถ ดำเนินการได้อย่างนี้นะครับผม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมถามว่าจับแล้วเป็นไร อืม
จับแล้วถ้าผมไม่รู้ว่าให้ประกันหรือยังนะฮะผม
ผมไม่ทราบนะฮะหรือตามสิทธิ์เขาก็สมควรจะจะได้ประกันใช่ไหม
เพราะว่าคนยังไม่ผิดเป็นผู้แต่เรื่องนี้มันในส่วนของปกครองมันต้องต้อง
คุณต้องไม่กลับไปเทศบาลแล้ว คุณต้องไม่มีสิทธิ์กลับไปที่เทศบาลของคุณแล้ว
ที่หน่วยงานของคุณแล้ว โดยที่ว่าใช้คำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
อันนี้ก็เป็นมิติใหม่นะครับผมทางมหาทัยสั่งแล้วนะครับ
สั่งแล้วแล้วก็ สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ตั้งกรรมการกรรมการก็สอบไป
เขาก็มีรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดภายในหกสิบวันนะครับ
แต่เขาอุทธรณ์ได้ภายในห้าวันนะครับอย่างนี้มันสอบวันเดียวก็รู้แล้ว
วงจรปิดท่งโทษจะสอบอะไรกัน มากมายถ้าไม่ได้สอบหาคนผิดเพิ่มเติมนะ อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ